ปู่ย่าตายายที่มีบุตรหลานตัวเล็กตัวน้อยวิ่งเล่น
อย่าให้คลาดสายตาแม้ในบ้านของตนเอง
ที่จังหวัดนนทบุรีเด็กอายุสิบเอ็ดปี
วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาเห็นบ่วงเชือกแขวนอยู่
เอาหัวเข้าไปแห่เล่นครับ
สักพักหนึ่งไอ้บ่วงเชือกนั้นรัดคอเสียชีวิต
ไปดูที่บ้านหลังหนึ่งครับ
ตำรวจรัฐนาธิเบสรับแจ้งว่ามีเหตุคนผูกคอเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหมู่บ้านประชานิเวศสามซอยแปดตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีก็เข้าไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นที่ห้องครัวหลังบ้านไปพบศพของเด็กหญิงปรณีชัยคำ
อายุ สิบเอ็ด ปีนักเรียนชั้นป ห้า โรงเรียนบ้านปลายน้ำจังหวัดสุมราชธานี
สภาพศพนอนหงายสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสีน้ำตาล
ที่คอมีรอยเขียวช้ำจากการถูกเชือกรัด
สอบสวนนางสุพดีณประสมเป็นยายก็บอกว่า
จะต้องขึ้นมาหาหมอสองครั้งหนึ่งปี
เวลามาหาหมอก็จะพักที่บ้านหลังนี้เป็นประจำ
เมื่อวานพาน้องปารณีไปหาหมอแล้วก็กลับมาที่บ้าน
ก่อนเกิดเหตุตัวเองก็ล้างจานอยู่หลานสาวก็วิ่งเล่นกันกับน้องหมาที่เลี้ยงเอาไว้นะครับ
ได้ยินเสียงบันไดอะไรบางอย่างล้มอยู่ที่หลังบ้านก็เดินไปดู
เห็นหลานสาวนั่งคุกเข่าแล้วที่คอเนี่ยมีเชือกคล้องอยู่เป็นบ่วง
ก็เลยรีบนำร่างของหลานเนี่ยออกจากเชือกแล้วก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือนะฮะ
ก่อนที่ทางด้านของเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยูมาช่วยปั๊มหัวใจแต่ก็ไม่ทันหลานสาวเสียชีวิตไปก่อนนะครับ
นางสุพดีเล่าอีกว่าเชือกเส้นนี้ เขาใช้ผูกกระสอบทรายเด็กเล่น แต่กระสอบทรายเนี่ยมันขาดพังไปแล้ว
โดยมัดผูกปมเอาไว้ที่มันเป็นบ่วงอยู่นะฮะสูงจากพื้นสักประมาณหนึ่งเมตรแต่ปมมันยังอยู่บ่วงมันยังอยู่
แต่ก็ไม่ได้เอาเชือกออก พอน้องเนี่ยเห็นคงจะมุดเล่นเอาหัวเข้าไปแหละครับ แล้วเอาออกไม่ได้ แล้วมันก็ลัดเข้าลัดเข้าทำให้เสียชีวิตเลยนะครับ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างละเอียดก็สันนิษฐานว่าน้องเนี่ยเอาหัวมุดเข้าไปในบ่วงเชือกแล้วเอาหัวออกแต่ออกไม่ได้
ด้วยความตกใจทำให้ลื่นล้มแล้วก็พยุงตัวขึ้นไม่ได้ทำให้ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิต
ก็มีการส่งศพไปที่สถาบันนิติเวชเพื่อไปผ่าชันสูตรและคาดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุมากกว่าเนื่องจากว่าน้องผู้ตายเนี่ยเป็นเด็กร่าเริงไม่ได้มีปัญหาใดๆกับคนในครอบครัวนะครับ